ไปดูผีกันบ้างค่ะผีผีต้นมะขามผีขนุน
ยุคนี้ยังมีเหรอ มีค่ะที่ขอนแก่นผีนี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะ
ภายหลังจากที่มีหนุ่มผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาเหมือนกับร้องเรียนว่า
อะเขามีการซื้อสาวซื้อขายสาวบริการอะซื้อสาวบริการอะ
เสร็จแล้วพอซื้อมาเสร็จปุ๊บสาวบริการก็มีการโทรนัดแนะแฟนนุ่มให้มา
เสร็จแล้วก็มีการแบบคล้ายกับการเป็นการกันโชคทรัพย์อะเอาทรัพย์ของตัวฝ่ายชายที่ไปซื้อบริการ
เอาเหรอ เขาก็เลยมีการแจ้งตำรวจเพื่อที่จะให้ลงไปตรวจสอบหน่อย ฮะ
ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะขอนแก่นนะคะแล้วจุดนี้เห็นบอกว่า
เขาเรียกกันว่าเป็นแบบจุดที่แบบเป็นผีต้นมะขามจริงอะพี่คิงพอตำรวจไปสอบ
จุดเกิดเหตุตรงนี้เลยนะคะคือเหมือนกับพอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าก็มีผู้หญิงผู้ชายอยู่เพียบเลยอะ
ผู้หญิงเองก็อยู่เพียบอะค่ะมารอเรียกแขก เออผู้ชายก็ขับผ่านไปมาเพื่อที่จะมาซื้อบริการโทษนะคะ อ๋อเหรอ
คือเหมือนเป็นการขายบริการแบบโจ่งแจ้งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเลยอะอันนี้ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบนะคะ
หลังจากที่มีการร้องเรียนมาถึงขั้นที่แบบว่าแฟนของสาวขายบริการมาตบหรือว่ามาปล้นมากันโชคทรัพย์ของตัวคนที่ซื้อบริการเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะปรากฏว่า ได้สอบถามไปยังตัวผู้เสียหายสองรายนี่แหละ
นะคะที่เขาร้องเรียนมาว่าถูกแฟนหนุ่มของสาวขายบริการเนี่ยมาปล้นมาตบทรัพย์มาเอาเงินอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้ยังไม่เปิดเผยตัวตนแล้วก็แต่ยืนยันนะคะว่ามีจริง
ทีนี้เขาบอกว่าพื้นที่จุดนี้เนี่ยจะมีสาวขายบริการเนี่ยมาเยอะมากมาทุกคืนแล้วก็จะมีผู้ชายมายืนคุมทำมานานหลายปีแล้วนะคะ
ขายบริการแบบโจ่งแจ้งแบบนี้ซึ่งการขายบริการจริงแล้วมันผิดกฎหมายใช่ไหม
มันผิดกฎหมายนะไม่สามารถที่จะซื้อขายได้
ทีนี้ล่าสุดค่ะเมื่อห้าทุ่มของเมื่อคืนนี้
ตำรวจสายตรวจกว่า ยี่สิบ นายก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บริเวณจุดร้องเรียนนี่แหละ
คืออยู่ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการถนนเทพารักษ์ค่ะเขตเมืองขอนแก่นเลยนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันการปราบปรามเหตุที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ตามการร้องเรียนของผู้เสียหาย
เบื้องต้นลงไปเนี่ยที่จุดนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีผู้หญิงสักประมาณเก้าคนได้
แล้วก็ผู้ชายอีกหนึ่งคนนะคะตำรวจก็มีการคุมตัวทั้งหมดมาที่โรงพัก
เพื่อที่จะสอบสวนแล้วก็มีการแจ้งข้อหาติดต่อชักชวนบุคคลตามถนนสาธารณะ
เพื่อการค้าประเพณีแล้วก็เป็นการเปิดเผยให้น่าอับอาย
สร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่สาธารณชนโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ
เห็นบอกว่าจุดนี้เนี่ยจะมีผู้ชายถือปืนมาคอยยืนคุมทุกคืนด้วย
อันนี้ตามข้อมูลของผู้สื่อข่าวบอกนะคะ
ขณะที่ด้านของผู้กำกับการตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น
ก็ได้รับทราบเรื่องนี้เบื้องต้นได้มีการพูดคุยกับตัว
กลุ่มคนที่ควบคุมตัวมาทั้งหมดแล้วแหละ
ส่วนตัวบุคคลที่ว่าเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงที่ว่าถูกร้องเรียนไปว่าเขาให้แฟนนุ่มมาปล้น
มากันโชคทรัพย์มาเอาเงินเนี่ยก็คือนางสาวจอย

แต่วันที่ตำรวจไปตรวจสอบตามการร้องเรียนเนี่ย

ส่วนเพื่อนของนางสาวจอยเองก็คือเก้าคนที่ควบคุมตัวมาลงพักเนี่ย
ทั้งหมดก็บอกว่านางสาวจอยช่วงนี้ไม่ค่อยออกมารับแขก

หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ตรวจขัน
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดภาพลักษณ์เสียหายต่อเมืองขอนแก่นนะคะ
ส่วนคนทั้งหมดที่ควบคุมตัวมาก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ครับคงต้องตรวจสอบนะฮะเพราะว่า
ใครล่ะที่มายืนคุมผู้ชายคนนั้นคือใคร
แล้วจอยเนี่ยตกลงแล้วไปทำแบบนั้นกับใครยังไงบ้าง
เดี๋ยวมีความ คืบหน้ามีคำชี้แจงก็เดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ ค่ะ